มาดูคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ
แล้วก็ทำให้คนที่ขับรถรับจ้าง

ที่ต้องเรียกผ่านทางแอปพลิเคชันคุณผู้ชมครับ

มีการมัดแล้วก็เอาไปโยนทิ้งไว้ป่าข้างทาง

ตำรวจสืบไปสืบมาแกะรอยจากอะไรครับ

ว่าใครเป็นคนเรียกมันมีอยู่แล้วครับ
สุดท้ายตามไปตะคุบตัวคนร้ายเอาไว้ได้

ทำไมต้องฆ่าคนขับที่เป็นผู้หญิงคนนี้
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ นี่คือสภาพศพนางเกดยุคนโพมาศวัยห้าสิบปีถูกฆ่ามัดทิ้งศพหมกโพ

ถนนสามสี่ห้าตำบลคลองข่อย
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
คดีนี้คนร้ายลงมืออย่างโหดเยี่ยม

คาดว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง

สยองวันที่สิบหกมกราคม

ยุคลมีอาชีพขับแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชัน

ตั้งแต่ช่วงบ่ายวันที่สิบสี่มกราคม

แม่ไปรับลูกค้าที่รังสิตซิตี้
มาส่งในพื้นที่อำเภอบางบัวทอง

เพราะหลักฐานทุกอย่างปรากฏอยู่ในแอปพลิเคชัน

คือนายวีรณัฐภูมิคำสุยะ

จึงตามไปตะคุบตัวเอาไว้ได้
ที่บ้านพักในจังหวัดปฐุมธานี

เพื่อประสงค์ต่อทรัพย์นำรถไปขาย

แล้วโอนเงินให้แม่กับแฟนไว้ใช้จ่าย
แต่ถ้าว่าตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อ

นายอูมาสอบด้วยอีกราย

เมื่อผู้ตายขับรถมารับที่รังสิตซิตี้

อุบายให้พาไปแถวหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ย่านเมืองนนท์เพื่อรับแฟนสาว

จึงลงมือฆ่าใช้เชือกรัดคอ

ทีมสืบได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิด

ขับรถโตโยต้าวิสเข้าไปในซอย
เพื่อนำศพไปทิ้งจากนั้นขับรถมาแวะซื้อของที่ร้าน
ตุแล้วขับออกไปหน้าปากซอยเปิดกระจกสูบบุหรี่อย่างใจเย็นทั้งหมดเป็นหลักฐานมัดฆาตกร

สร้างความเศร้าสลดใจให้กับคนในครอบครัว

เพื่อจะได้หมดโอกาสออกไปก่อกรรมทำเข็นอีก
เป็นคนเรียกแก๊ปแม่มาใช่ไหม
เอ่อจริงๆเป็นผู้ชายเรียกให้ผู้หญิงค่ะ ผู้ชายเรียกให้แฟนคนนั้นให้ เอ่อจับจับ

ค่ะ อืม ก็ให้เป็น
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหานายอู๋

บังอำพรางซ่อนเร้นเพื่อให้พ้นผิด
และแจ้งข้อหารับของโจรกับแฟนสาวนายอู
และเตรียมแจ้งข้อหารับของโจรกับคนซื้อรถ

ตำรวจสพปักคลองลังศิษย์จังหวัดปฐุมธานี
ยังได้ออกหมายจับมาขออายัดตัวนายอูเพิ่มอีกคดี
ด้วยเพราะวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมไปขโมยของในพื้นที่ปากคลองลังศิตอีกข้อหา
ก่อเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญ
แถมกระทำความผิดซ้ำซาก
จะต้องได้รับโทษทันขั้นสูงสุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน